มีข้อที่จะต้องพิจารณาถึงพยานที่สอบมาแล้วอะไรแล้วด้วยนะฮะ
ก็ ผมจะสรุปด้วยเพราะว่า จะต้องรายงานท่านนายกก็ครบสิบวันแล้ว
มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เราเป็นการสอบตามหลังของพวกอายการกับพวกตำรวจที่เขาสอบกัน
ซึ่งก็ได้ข้อเท็จจริงมาพอสมควรได้มีข้อสังเกตอะไรหลายอย่าง
ตั้งโดยผบตรนะคะก็คือตำรวจจะมีการตรวจสอบกันเรื่องของการทำสำนวนไล่เรียงมา
แต่เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการแถลงข่าว
ก็ยังนะคะก็คาดว่าในสัปดาห์นี้เดี๋ยวคงมีการแถลงข่าวแล้วก็สรุปออกมา
เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมีตำรวจเกี่ยวข้องจำนวนมากนะคะเพราะว่าคดีหลายปีถ่ายชุดกันหลายชุดนะคะแล้วก็โยกย้ายกันไปแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะสำหรับคดี
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ชุดต้นทางที่ทำทีนี้ในส่วนของวันพรุ่งนี้เอาวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
วันพรุ่งนี้กรรมาธิการนัดเอาไว้เนี่ยนัดคนที่สำคัญสำคัญหลายคนที่คาดว่าจะมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
แต่ไม่ได้มานะคะแต่คิดว่าหนึ่งคนที่ ดิฉันก็เดาใจไม่ถูกนะคะ
แต่ว่าเมื่อมีข่าวว่ารองอายการก็คือรองเนธนาคศุกร์เนี่ยนะคะ
ลาออกแล้วก็ไม่แน่ใจว่ากรรมธิการเรียกจะไปหรือเปล่า
แต่นี่ก็เป็นประเด็นนึงนะคะนี่เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าคุยกันว่าการลาออกแบบนี้
หรืออาจจะเรียกในกึ่งจะเป็น คำคล้ายพาดหัวข่าวนะคะ
ชิงลาออกแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อการตรวจสอบสำนวนนี้หรือไม่
หรือการทำงานของอายการหรือไม่ทีนี้พอพูดถึงอายการค่ะ
ของอายการเนี่ยก็จะมีตั้งขึ้นมาอีกสองชุดนะคะ
หนึ่งก็คือชุดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูสำนวนคดีแล้วก็มีคำสั่งคดีนะคะ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่จะตรวจสอบรองเนธนั่นแหละนะคะ
ว่าตกลงแล้วคำสั่งที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นเป็นแบบไหน
โดยที่เป้าเนี่ยพุ่งไปที่การใช้ดุลพินิษฐ์นะคะ
ก่อนหน้านี้ที่ชุดอายการทำมาก่อนหน้านี้คือแค่ดูว่าเป็นไปตามขั้นตอน

คือภาษาเราก็คือว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละค่ะ
ก็เลยไปอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของปัจเจกคือของตัวบุคคลก็คือรองเนธ
เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกันกับประธานคณะกรรมการอายการถึงประเด็นสองประเด็นนี้ด้วย
แต่ว่าเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
ถ้าจะรื้อคงไม่ได้รื้อที่ชั้นอายการนะคะต้องเป็นงานของตำรวจค่ะ
วันนี้เราเชิญหนึ่งท่านมาคุยกันในวันหยุดนะคะ
อุตส่าห์มาจากต่างจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยสวัสดีค่ะ

พบกันอีกครั้งที่ไม่ใช่คดีน้องชมพู่

นะคะของน้องชมพู่ต้องพักไว้ก่อน
เพราะว่าในส่วนของคดีความต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ยังไม่มีเนื้อความอะไรที่จะเป็นคดีอาญานะคะ
ทีนี้พอถึงคดีนี้ดิฉันถามกว้างค่ะ
รองก่อนดีกว่าว่า ตามข่าวนี้
แล้วมีมุมไหนที่ท่านจับตาเป็นพิเศษคะ
คืออย่างเงี้ยก่อนอื่นเราก่อนจะพูดเรื่องอื่นนะฮะ เรา ค่ะ

เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องข้อเท็จจริง
เรื่องที่สองคือเรื่องข้อกฎหมาย
เรื่องที่สามขบวนการสืบสวนสอบสวนขบวนการทำสำนวน
และอันที่สี่เรื่องการใช้ดุลพินิษฐ์ ค่ะ

ข้อเท็จจริงเนี่ย ในบอสเนี่ยขับรถ เฉียวชน
ตำรวจถึงแก่ชีวิต
ไม่ช่วยเหลือหลบหนี
ขับรถด้วยความเร็วแล้วก็เมาสุรา
เมานะครับดังนั้น ข้อที่จริงมันเป็นอย่างนี้

ก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเฉียวชน
ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือถึงแก่ความตาย
หลบหนีไม่ช่วยเหลือแจ้งเหตุ

ค่ะดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ย

เราจากตามข่าวเนี่ยในบอสผิดแน่นอนอยู่แล้ว

ตรวจสอบครั้งแรกเลยขับรถด้วยความเร็ว
ดื่มของมึนเมาเข้าไปมีการตรวจ
จากโรงพยาบาลเห็นถึงก็แก่ความเมา

แล้วก็ไม่ช่วยเหลือหลบหนีเข้าบ้าน
จนกระทั่งตำรวจไปกดดันเอาตัวออกมานะครับ
แล้วก็ไปตรวจพิสูจน์แล้วก็มีผลยาเสพติด
อย่างนั้นทุกอย่างเนี่ย

คือในบอสเนี่ยผิดทุกข้อหา ทุก ประตู

ปรากฏว่ามันไปบกพร่องที่ไหน
ทำไมอยู่ดีๆ คุณ
ไม่ฟ้อง ทำไมอยู่ดี
ทำให้สำนวนขาดอายุความ
นั้นก็ไปดูว่า มันเป็นความบกพร่องของใคร
ของตำรวจ หรือของอายการ
หรือทั้งอายการและของตำรวจ

เราก็รู้แล้วมันมีความบกพร่อง
อย่างแรก เอาละเรื่องความเมา

เราก็เอาผลจากการตรวจความเมามา
แต่เราไม่ดำเนินคดีเรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติด
จะโดยอ้างว่าตอนนั้นเราตรวจเรื่องความเมา

นั้นก็ไปดูว่าความบกพร่องของใคร

ซึ่งเราก็รู้เห็นเป็นใจกันหมด

อันนี้อาจจะต้อง บอกว่าต้องโต้แย้งได้

ถ้าสมมุติถึงพูดถึงข้อกฎหมาย

ตำรวจทำถูกต้องตามกฎระเบียบรูปแบบหรือเปล่า
อายการทำถูกต้องตามระเบียบรูปแบบหรือเปล่า

ข้อกฎหมายเนี่ยที่เหตุเกิดเหตุ
ข้อกฎหมายตำรวจเนี่ยแจ้งข้อเก่าหาเนี่ย
แทบจะครบทุกเรื่อง

ขบวนการเนี่ยอาจจะมีการเอื้อหรือการไปช่วยเหลือกันเนี่ย
จุดไหนเนี่ยต้องให้ไปดู

ครั้งแรกเนี่ย ตำรวจทำสำนวนเสร็จภายในห้าเดือน

มีข้อเก่าหาเดียวคือเมาหลังขับเมาก่อนขับ

แต่ช่วงระหว่างที่รอตัวนายวิทย์บอสเนี่ย

เพราะว่าการจะดำเนินคดีต่อสาร

ระหว่างหลบหนีที่ขบวนการช่วยเหลือมาแล้ว
ในการร้องขอความเป็นธรรม
เอาพยานอะไรต่างที่เข้ามา
ทำให้คดีมันบิดเบี้ยว

ครั้งแรก ที่ไอ้ตำรวจสั่งฟ้องแล้ว

ผมมองว่าดุลพินิษฐ์อันนี้

คือคือผม มองว่าถ้าเกิด

ถ้าร้องขอความเป็นทงเป็นธรรมอะไรต่างเนี่ย
ก็สามารถจะเอามาสอบเพิ่มเติมได้

ก็ทางกรรมก็แบบว่ามีความเห็นว่า
งดแล้วที่จะรับเรื่องร้องขอความทำ

ผมว่าถ้าเกิดเราทำอย่างตรงไปตรงมา

คุณก็ตอบเข้าไปว่าหลักฐานเราครบแล้ว

เขามีสิทธิ์จะร้องแต่เราบอกไม่รับก็ได้

อันนี้อันนี้พูดถึงในชั้นกรรมธิการใช่ไหมคะ

ถ้าเขามีสิทธิ์จะร้องเรียนเราก็แนบ
แต่ถึงเวลาคุณก็จะขอตัวมาครึ่ง
สารก็มาสู้คดีก็ว่ากัน

เอาช่อง ช่องระหว่างเนี้ย มามาช่วยกัน และที่ช่วยสำคัญมายังมา
ระบบการสอบสวนเนี่ย มันเสียหายทำให้สังคมมองว่ากระบวนการยุติธรรมมันเสื่อมทรุดหรือเปล่า
คือส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเราได้ได้คุยกับท่านที่อยู่ในในวิชาชีพทางด้าน
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะคะอายการนักกฎหมายทนายความ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพูดไปตรงกันคือว่าคดีนี้ต้นทุนสูงมาก

ไม่ว่าจะเป็นขั้นของตำรวจหรือขั้นของอายการ

เรียนถามรองวิชัยแบบนี้ค่ะแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าให้ตำรวจมองกัน
ที่เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อปีห้าห้าเนี่ยนะคะ
ซึ่งมันข่าวดังมากแล้วนักข่าวก็ตามอยู่นานมาก
แล้วทิ้งเวลามา เจ็ดแปด ปีถึงมาได้คำสั่งไม่ฟ้องของรองอัยการเนตร
นะคะคือ เจ็ดแปดปีนี้เนี่ย คือต้องเก่งแค่ไหนหรือวางแผนกันแค่ไหนถึงยืดเวลาได้ขนาดนี้คะ คือ
ยืดมันยืดตามออโต้เพราะว่าตัวในบอสหลบหนี
เพราะการจะจะส่งสำนวนมันต้องพร้อมตัว
แต่ไอ้ช่วงยืดสิคุณใช้เทคนิคอะไรเนี่ยเทคนิคอันนี้ ค่อนข้างจะโอ้โหแยบยลมาก
จะมามีการเอาพยานมาสอบพยานเชื่อถือได้หรือเปล่าเจ็ดแปดปีสมัยว่าตอนแรกแรกคุณทำไมเอามาสอบอะ
การต้องใช้ดุลพินิจนะว่าไอ้การนี้พยานตัวนี้น่าเชื่อถือหรือไม่วันเวลาคุณมาหรือไม่อะ ใช่ไหมแล้วคุณดันไปฟัง ด็อกเตอร์อะไรต่างๆที่มาพิสูจน์เรื่องความเร็ว ค่ะ
คุณเอาหลักอะไรมาล่ะอายการก็ต้องสอบดิ
ทำไมคุณเชื่อไอ้หลักสุดท้ายล่ะพยานสุดท้ายหลักสุดท้าย
ทำไมคุณไม่เชื่อไอ้หลักฐานตั้งแต่ต้นน่ะ
คุณใช้ อะไรนะ ดุลพินิจอะไรอะ
คุณเชื่อได้ยังไงอะคนชาวบ้านเขายังไม่เชื่อแล้วคุณเชื่อ
คุณเป็นนักกฎหมายคุณเชื่อได้ยังไง เรียนถามหน่อยสิคะ
เวลาเราพูดถึงมันเป็นอำนาจมันเป็นดุลพินิษฐ์
คืออันนี้คือมันเป็นเกราะป้องกันของคนที่มีอำนาจและดุลพินิษนั้นเลยนะคะ
เรียนเข้าใจถูกไหมคือคือพอมันบอกว่าอ่าเนี่ยเป็นการใช้อำนาจ
คือเขามีอำนาจที่จะใช้ดุลพินิษฐ์แบบนี้คือเรียกได้ว่าคือจบเลยนะคะ
ใช่ใช่ก็คือโดยมากเขาจะใช้นักกฎหมายจะใช้คำว่าดุลพินิจ
ค่ะ ดุลพินิจก็เป็นเกราะคุ้มกันของคนที่สั่ง ค่ะ
แต่ถามว่าตรวจสอบได้ไหมถ้ามีการตรวจสอบว่าดุลพินิษฐ์อันนี้มันไม่ชอบ
ดุลพินิจไม่ถูกต้องก็สามารถจะตรวจสอบเอาผิด
คนใช้ดุลพินิษฐ์นี่ได้นะ เรียนถามเพิ่มเติม
ในแง่ที่รองวิชัยก็คงทำสำนวนมาไม่น้อยนะคะครับทำเยอะมาก
เวลาสู้คดีกันนะคะคือคนที่เป็นผู้กล่าวหาก็คือตำรวจนั่นแหละ
เจ้าของสำนวนใช่ไหมคะทีนี้เวลาสู้คดีกันกับฝั่งผู้ที่เป็นผู้ต้องหา
หรือผู้ที่ถูกกล่าวหาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ คือ มองตากันก็รู้ไหมคะว่าอ๋อ
ใช้วิธีนี้คือต้องการเช่นต้องการให้ระยะเวลาทอดออกไป
ใช้วิธีนี้คือต้องการจะเพิ่มน้ำหนักให้ฝั่งตัวเอง
ใช้วิธีนี้ต้องการจะดิสเครดิตน้ำหนักของผู้ฟ้อง

คือเวลามองกันแล้วดูทรงเนี่ยคือรู้ไหมคะว่ามาแนวไหน
เพื่อต้องการผลอะไร รู้เลยรู้ตั้งแต่ต้นว่าจะช่วยกันยังไง
จะวางรูปคดีกันยังไงเรารู้หมดแล้วเรารู้
ถ้าเราเป็นตำรวจในฐานะที่ผ่านงานเรารู้
แต่ในความรู้ของเราเนี่ยบางทีเราทำอะไรไม่ได้
เขาจะอ้างข้อกฎหมาย อ้างดุลพินิจ อ้างกฎระเบียบที่มันมีให้ไว้
เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์อย่างเช่น อย่างเช่น
เนี่ยการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย ผมถามว่า เขามีสิทธิ์จะร้องขอความเป็นธรรม
แต่เราทำไมไม่ไปใช้สิทธิ์ว่า เราก็ไม่รับฟังเขาได้นะ อืม
ใช่ป่ะ เรานี่เราไหนคะเราตำรวจหรือเราอัยการคะท่าน คือ
คือคำนวณเนี่ยมันหมดจากตำรวจไปแล้ว ค่ะค่ะ
สำนวนเนี่ยจะส่งไปถึงอายการอายการท่านเองเขาจะ
เขาไปร้องขอความเป็นธรรมอายการสามารถจะสั่ง
ตำรวจให้ทำการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมได้
โดยกำหนดประเด็นเขาจะกำหนดเลยให้สอบคนนี้เพราะได้ได้รับการ
ขอเป็นธรรมว่าคนนี้เห็นเหตุการณ์ให้สอบคนนี้ค่ะ
และให้สอบประเด็นนี้ตำรวจก็ต้องสอบ
ตามที่อายการสั่ง อย่างเงี้ยเรารู้ทรงอยู่แล้วว่ามันจะต้องช่วยกัน
รู้ทรงแต่เราพูดได้ไหม เพราะมันเป็น ได้ไหมคะ
มันพูดไม่ได้ พูดไม่ได้เพราะเขา เขาสั่งให้สอบอะ ดิฉันไม่ทราบ ค่ะค่ะ อ่าค
เราก็เราจะโต้แย้งไงว่าเราไม่เชื่อก็
การเขาสั่งให้สอบเขามีชื่อมาเราไม่สอบได้ไง
ถ้าไม่สอบเราก็ต้องตอบโต้ไปว่าไม่สอบ
แต่เราก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นอำนาจไง อืม
เป็นคำสั่งเขาที่ให้เราสอบ ดิฉันขอปิดท้ายนิดเดียว
เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกับทางรองวิชัยนะคะที่ฉันขอปิดท้ายช่วงแรกก็คือว่า
คือตอนที่เกิดคดีนี้ขึ้นตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยนะคะ
คือเรียนเชื่อว่าคนที่อยู่ในเส้นทางของกระบวนการยุทธรรมจะจับตามองคดีนี้แน่
เพราะว่ามันอาจจะมันอาจจะทำให้เห็นการทำงาน
อาจจะเป็นตัวอย่างคดีหรือใดก็แล้วแต่นะคะคือท่านคิดไหมว่าจะลากมาถึงวันนี้
และท่านคิดไหมว่าสุดท้ายบทสรุปจะมาคือจะจบแค่คำสั่งไม่ฟ้อง
ผมว่าคิดมาตั้งแต่ต้นแล้วผมเคยบอกน้องๆที่ทำสำนวน
เอาว่าคดีนี้ เป็นคดีเล็กนะ แต่คนใหญ่ ทำไม ทุกคนพูดกับดิฉันแบบนี้ตลอดเลยว่า
เนี่ยคดีเล็ก คดีเล็กเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีขับรถชนคนตายหลบหนีเมาเมาทุกวันอะ
อย่างเมื่อคืนผู้หญิงขับรถเมาอะ ก็คือมันเยอะอยู่ทุกวัน
มันมีทุกวันแต่คนมันใหญ่ไง
คนใหญ่ก็คือคนมีชื่อเสียง คนมีอำนาจ คนมีตังค์ ใช่ไหม
คนเลยสนใจดังนั้นเนี่ยการทำสำนวนเนี่ย
เราก็จะรู้ทรงแล้วคุณจะช่วยหรือไม่ช่วย
อย่างคดีน้องชมพู่คดีใหญ่ มันคนสนใจ
แต่ คนที่คนเกี่ยวข้องเป็นคนเล็ก
แบบเขาลักษณะอย่างนั้นคือชาวบ้านประชาชนทั่วไป อย่างเงี้ย
ดังนั้นไอ้คดีอย่างนี้ คดีใหญ่ๆคุณดูได้เลยว่า
อย่างที่เขาพูดว่า คนรวยไม่ติดคุก
มันจะมีขบวนการ ไม่ว่าตรงไหน
จะมีกระบวนการคอยช่วยเหลือคอยเอื้อคอยอะไรให้ทุกอย่าง
ก็ยังไม่ ยังไม่กล้าสรุปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีม ช่องให้ทุกอย่าง
ทีมทีมตรวจสอบเขาสรุปดีกว่านะคะแต่ทีนี้เนี่ยขออีกขออีกหน่อย
อีกหน่อยคือการที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายนะคะ
ของคดีหรือว่าผู้ต้องหาก็แล้วแต่เนี่ย
ไปใช้การร้องขอความเป็นธรรมของกรรมธิการสภา เอาล่ะเรียนไม่เรียนไม่แยกกันแล้วกัน
ว่าในสมัยสนชหลังรัฐประหารหรือว่าเป็นสมัยของการเลือกตั้งนะคะ
แต่ไปใช้กลไกร้องขอความเป็นธรรมของสภาผ่านกรรมธิการเนี่ย
อันนี้ตำรวจเจอบ่อยไหมคะ ก็ก็ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่า
ผมมองดูนะไอ้ตัวนี้ถ้าผมเป็นกรรมธิการนะ
ผมจะไม่รับ จริงจริงความเห็นในการประชุมของกรรมธิการ
หลายท่านก็ปฏิเสธรับนะคะใช่ค่ะ เพราะมันเป็นอำนาจ
ในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจอายการ
คุณจะไม่ใช้ช่องทางนี้เอาคนของคุณที่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยไป
เหมือนกับพูดตรงตรงอะไปให้เขาอะ ไป ไปให้หรือมีอำนาจไปให้
คุณต้องทำตัวเนี้ยมันถูกต้องป่ะจริงแล้ว
จริงจริงค่ะงั้นเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้พร้อมกันค่ะรองวิชัย

คุณเป็นคนผู้มีความรู้ความสามารถทั้งนั้น
คุณพิจารณาไม่ออกเลยว่าเรื่องแบบนี้จะมาทรงยังไง
คุณเป็นถึงขนาดใหญ่กันโตทั้งนั้นแล้วทำได้ไง

ต้นทุนสูงในแง่ของความความเสียหายในแง่ของความเชื่อมั่นความศรัทธาเนาะ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะรองวิชัย
เดี๋ยวช่วงหน้าเข้ามาคุยกับประธานคณะกรรมการอายการ
มันมีหลายประเด็นนะคะเช่นเป็นการถือว่าเป็นการชิงลาออกไหมนะคะ
สำหรับรองเนธซึ่งเป็นคนทำคำสั่งไม่ฟ้อง
จนเป็นข่าวขึ้นมาที่คนทวงถามกันนะคะ
หรือว่าตกลงแล้วการตรวจสอบการใช้ดุลพินิษฐ์ของอายการ
คือจริงมันเป็นหน้าที่ของทางกรรมการอายการ
หรือเป็นของอายการสูงสุดที่จะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมา
หรือแม้กระทั่งตั้งชุดใหม่ขึ้นมานะคะชุดของอายการใหม่ขึ้นมา
เพื่อที่จะดูสำนวนเพื่อมีคำสั่งใหม่เนี่ย
คำถามก็คือว่านี่คือนี่คือจุดเริ่มต้น
ของมาตรฐานการทำงานที่เปลี่ยนไปเลยไหมในมุมของอายการ
ซึ่งดิฉันในฐานะประชาชนในฐานะชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ฉันจะจับตาว่าสิ่งที่ออกมาใหม่
พวกดิฉันได้ประโยชน์อะไรจากคดีใหญ่นี้บ้าง
เพราะจะใช้ให้หมดเลยจะใช้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับประธานคณะกรรมการอายการ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ในรายการอยู่กับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ

ท่านหนึ่งแขกก็เป็นตำรวจอีกท่านหนึ่งแขกก็เป็นอายการ

อาจารย์คะถามแบบนี้เลยไหมคะว่า
เรียนเอาประเด็นเรื่องของการลาออกของรองเนธก่อน
เรื่องนี้จะมีผลต่อการตรวจสอบ
หรืออาจจะบวกไปถึงภาพลักษณ์ของอายการยังไง

ครับไม่มีผลกับการตรวจสอบดุลพินิษฐ์
ที่กอกำลังจะตั้ง คณะบุคคลขึ้นไปตรวจสอบนะครับ
เพราะไม่ใช่เรื่องการสอบวินัยนะครับ
แต่อยากเรียนว่าการลาออกของรองเนธนั้น

และท่านอัยการสูงสุดสามารถที่จะยับยั้งเพื่อประโยชน์ ได้
โดยยับยั้งการอนุญาตได้ถึงไม่เกินสามเดือนนะครับ
ต้องไปดูว่าในกรณีนี้ท่านได้อนุญาตยัง
ถ้าอนุญาตท่านรองนี่ก็พ้นจากตำแหน่ง
พ้นจากตำแหน่งแล้วการที่จะสอบสวนวินัยรองเนธ

จริงแล้วคือตอนนี้อยู่แค่สมมุตินะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกคือว่ารองเนธลาออก
แต่ว่าถ้านะคะถ้าจะให้ทุกอย่างไม่คลางแคลงใจ
คือท่านอาจารย์กำลังหมายถึงว่าอายการสูงสุดต้องยังไม่เซ็นให้ออกเหรอคะ
ไม่ครับหมายถึงท่านยับยั้งได้
ท่านยับยั้งได้เพียงแต่บอกตามกฎหมายมาตราห้าสิบแปดว่าท่านยับยั้งได้
ส่วนท่านจะอนุญาตหรือท่านจะยับยั้งอันนี้ก็เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดโดยตรงครับ ดิฉันถามแบบชาวบ้านเลยนะคะเพราะดิฉันก็ชาวบ้าน
คือถ้าอายการสูงสุดเซ็นให้ออกได้นี่แปลว่าช่วยกันไหมคะ
แม่ถ้าอายการสูงสุดจะอนุญาตให้ออกก็แสดงว่ารองเนตรพ้นจากตำแหน่งเลย
เมื่อพ้นเมื่อพ้นจากตำแหน่งวันที่สิบแปดซึ่งรองเนธเป็นกอโดยตำแหน่ง

คือก็มีผลต่อตัวท่านเท่านั้นใช่ไหมคะ
มีผลต่อตัวท่านครับ อ่าแต่ว่าส่วนการที่จะไปค้นหาว่า
รองเนธนี่ใช้ดุลพินิจถูกต้องหรือไม่นี่กอก็ยังสามารถตั้งคณะบุคคลเข้าไปตรวจสอบได้
ดังที่ผมได้เคยแถลงไว้แล้วครับ
อาจารย์ธพลคะเรื่องการตรวจสอบดุลพินิจของของรองเนธเนี่ยนะคะ
คือจะมีทั้งชุดของกรรมการอายการแล้วก็จะมีชุดที่อายการเป็นคนตั้งขึ้นมาตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ
คือจะกลายเป็นว่ามีสองคณะขึ้นมาตรวจสอบเหรอคะ
ไม่ครับ จริงในการตรวจสอบดุลพินิจเนี่ยนะครับ
ทางกอเนี่ยครับตามกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายการพศ
ระบุในมาตราสามสิบวงเล็บสิบ เพราะฉะนั้นกอซึ่งถือว่าเป็นผู้บริหารสูงสุดในการบริหารงานบุคคล
ย่อมมีอำนาจที่จะ ตั้งคณะบุคคลขึ้นมาตรวจสอบได้ นะครับ
แต่ว่าจะตรวจสอบกันยังไงคะในเมื่อก็มีคณะทำงานตรวจสอบความเห็นแล้วก็คำสั่งไม่ฟ้องอยู่แล้วเนี่ยคะอาจารย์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
ชุดแรกเจ็ดอรหันต์นะครับ ที่ได้ทราบแล้วนะครับ ทางผมฐานะประธานกอจึงไม่ตั้งเพราะในเจ็ดอรหันต์นี้มีกอโดยตำแหน่งคนหนึ่งกอโดยการเลือกตั้งสามมีกอถึงสี่คน ก็เลยปล่อยให้ได้ทำงานเต็มที่ครับ ค่ะค่ะ อ๋ออาจารย์ค่ะเอ่อคือในในส่วนของการลาออกของรองอัยการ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
ถึงความรับผิดชอบของท่านนะครับ

ให้ทราบว่าทำไมท่านถึงสั่งเช่นนั้น

คณะกรรมการตรวจสอบจึงต้องมี

หายแคลงใจว่าที่ท่านสั่ง

โดยชอบหรือโดยมาตรฐาน

ค่ะอาจารย์ดิฉันถามแบบ

คือว่ามันมีอยู่หลายเรื่องทีเดียว

เชื่อมโยงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพ
ของอายการสูงสุดที่ไปงานบวช
ที่เชียงใหม่นะคะหรือว่าความเชื่อมโยงกัน
ของการรู้จักกันของคนในแวดวงกฎหมาย

ในความเป็นวิชาชีพอายการด้วยกันเนี่ย

จะเป็นจุดพลิกผันวิธีการทำงาน
หรือว่าจะเป็นวิธีการ

องค์กรอายการไปเลยไหมคะ

อันนั้นก็ความเข้าใจ

แต่ผมอยากเรียนให้ทราบว่า

เป็นอย่างไรจึงต้องตรวจสอบกันครับ

เอ่อตามการเรียกของคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะ
ที่เขาจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
และแน่นอนว่าหนึ่งในคนสำคัญคือรองเนธ
เอาความเห็นอาจารย์อัตภพลนะคะอาจารย์คิดว่า
รองเนธยังควรจะต้องไปกรรมธิการไหมคะ
คงคงไปก้าวร่วงความคิดเห็นของท่านไม่ได้นะครับ
ว่าท่านจะไปหรือไม่ไปหรือควรไปหรือไม่ไปครับ
อาจารย์ขอสุดท้ายตอนนี้ ตอนนี้ใน ในในสายอาชีพอายการด้วยกันนี่
มีความเห็นแตกออกเป็นหลาย ประเด็นมากไหมคะหลังจากเกิดคดีนี้ค่ะ
อันนี้ต้องบอกจริงนะผมผมไม่สามารถจะทราบได้ว่าแตกยังไง
แต่มันก็มีการลงเว็บโจมตีความคิดเห็นของผม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับกฎหมายก็ย่อมตีความได้ไม่เหมือนกัน
แต่ขอยืนยันว่าผมทำโดยความถูกต้องตามกฎหมาย
และก็สถาบันองค์กรอายการ
ครับ เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงขอ

ดิฉันไม่น่าจะใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่ใน

สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหรือไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
มีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาถามรองวิชัยต่อค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ว่ากรรมาธิการเนี่ยนะคะ
จะเรียกทุกฝ่ายไปไปสอบถามอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่าของจริงที่เป็นรูปธรรมต่อคดี
จะเกิดขึ้นในการทำงานของตำรวจกับอายการนะคะ
ทั้งเรื่องของประเด็นเรื่องสารเสพติดนะคะ
หรือว่าประเด็นเรื่องของความเร็วที่สุดท้ายแล้ว
คงจะมีการยันกันกลับไปใช้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าในส่วนของการทำสำนวน
เรียกว่าทำสำนวนใหม่ก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เรียกเข้ามาไม่ใช่ของใหม่เลย
แต่เป็นของใหม่ที่ยังไม่ปรากฏเป็นรายลักษณอักษรในสำนวนที่ผ่านมา
ดิฉันถามเอาเอาประสบการณ์ท่านเลยค่ะ
อย่างนี้มันเป็นการทำสำนวนงงไหมคะ
คือเหมือนกับกลับไปแก้ของเก่าอะ ซึ่งมันทำเสร็จแล้วอะค่ะ
คือมันไม่งงแล้วมันมันเข้าใจได้ง่ายเลยล่ะ
เพราะว่าการการทำเงียบ มันต้องมีการช่วยเหลือกัน เอื้อกัน
ผมอยากถามว่ากองพิสูจน์หลักฐานตอนแรกให้ความเห็นว่า
แล้วคุณมากลับ คุณใช้เหตุผลอะไรมากลับ
คืออย่างที่รองวิชัยบอกนะคะคุณผู้ชมคือตอนแรกถ้าเราจำได้ตัวเลข๑๗๗เนี่ย
ทางสารวัตรชวลิตนะคะซึ่งตอนนี้ไปเป็นนักการเมืองแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นท่านเป็นคนทำอยู่ด้วยอยู่ในชุดนะคะ
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะส่งรายงานไปมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกลบสิบเจ็ดนะนะคะ
ซึ่งนั่นก็คือตัวเลขที่พันธบทเอกธนสิทธิ์ก็คือยันไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ
จนกระทั่งมีการมาเปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่า
นั่นเลยคุณใช้เหตุผลแล้วมาเปลี่ยน
ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วคุณไม่มีเหตุผลเนี่ยคุณ พันตัวเอกนี่ผิดอย่างมหันเลยนะ
คุณให้ข้อมูลเท็จ คุณเปลี่ยนแปลงหลักฐานเอกสารอะไรช่วยเหลือผู้ต้องหาเนี่ย

คือไม่ได้โดนแค่วินัยเหรอคะ โดนถ้าได้
เอางี้นะสมมุติว่าดิฉันเชื่อข้อมูลกระเซ็นกระสายทุกอย่าง

สมมุตินะคะ อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว
หรืออาจจะไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเจ้าตัวนะคะคือมันมีตัวละครอีกตั้งเยอะนะคะ
ที่เป็นตัวละครลับไม่เปิดชื่อเนี่ยนะคะแต่ว่าพอจะทราบกันมาเนี่ย
คือมันมันสาวกันไม่ถึงนะคะถ้าเราจะหาคนผิดจริงอย่างนี้
คนที่รับหน้าก็โดนไปคนเดียวสิคะ
ก็จริงๆมันสาวก็ถึงหมดยกเว้นคนคนคนที่จะให้สาวเขาพูดหรือเปล่า นะครับ
แต่ผมเชื่อว่าระดับใหญ่ๆสูงๆของตลอเนี่ยก็คงไม่ไม่รู้เรื่องด้วยหรอก
มันอาจจะอีกเป็นระดับหนึ่งซึ่งซึ่งทำกันกระบวนการนี้
เวลาทำสำนวนใหม่เนี่ยนะคะคืออันนี้มันไม่ได้ใหม่แบบที่เราเข้าใจ
ที่แบบตำรวจส่งไปอายการตีกลับให้สอบเพิ่มเติม

คือมันไม่เหมือนกับที่เราพอจะเคยเห็นเนี่ยนะคะ
คืออันนี้มันมันมันเท่ากับว่าเป็นการทำสำนวน เพื่อแก้สำนวนเก่าซึ่งแบบ
เอาอย่างนี้เราต้องดูตัวนี้ก่อนน้องถ้าจะพูดตัวนี้
คดีนี้มันเสร็จสิ้นแล้ว มันสอบสวนเสร็จแล้วสั่งฟ้องไปแล้ว
ค่ะ สั่งฟ้องไปแล้วอายการสั่งฟ้องไปแล้ว
มีการร้องขอความเป็นธรรม หลังจากร้องสิ
เนี่ยพยานหลักฐานกระบวนการยุติธรรมตัวเนี้ยมันบิดเบี้ยวไง
มันบิดเบี้ยว ต้องไปดูว่าหลังจากร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
การให้สอบสวนเพิ่มเติมใหม่เนี่ย ทำไมคุณไปเปลี่ยนเรื่องความเร็ว
ทำไมพยานคนนี้มาใหม่ ใช่ไหม ทำไม อะไรต่างๆที่ปรากฏมาเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ ครั้งแรกทำไมไม่มี
ไอ้ที่เกิดขึ้นใหม่นี่แหละคุณต้องไปสอบว่ามันเกิดขึ้นใหม่
ใครรับผิดชอบใครผิดต้องไปสาวตัวนี้ค่ะไอ้ต้นต้นไม่ต้องกลัว
เพราะไอ้ต้นมันทำมาถูกต้องแล้วมันส่งเอกสารมาถูกต้องสั่งฟ้องแล้ว
ไอ้ตัวที่หลังจากร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยอย่างกรรมธิการส่งมาเนี่ย
ไอ้ตรงนี้หลักฐานที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนสั่ง ทั้งอัยการทั้งตำรวจเลยเนี่ย
ต้องไปสอบตรงจุดนี้นะไม่ต้องไปสอบจุดอื่น
อันนี้งานหนักจะไปอยู่ที่ตำรวจหรืองานหนักจะอยู่ที่อัยการ คะรอง ทั้งคู่เลยครับ
อันนี้ถ้าสมมุติจะไปกลับไปเพิ่มเติมสำนวนใหม่นี่คือหน้าที่ต้องเป็นตำรวจถูกไหมคะคือคือคืออย่างนี้
ก็ถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงผมไม่ว่าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงคุณต้องรู้คุณเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร
ก็แสดงว่าอายการสั่งไง สั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมไง
จะได้มีช่องไงค่ะถ้าอายการไม่สอบสวนเพิ่มเติม
ไม่ทำอะไรทั้งเห็นฟ้องตั้งแต่แรกไอ้ตัวนี้มันก็ไม่เกิดไง
พยานใหม่ก็ไม่เกิดค่ะ ดังนั้นมันมันรู้เห็นกันหรือเปล่าล่ะ
มันเจือสมกันหรือเปล่า ใช่ไหมมันนี่อย่างที่เขาบอกขบวนการหรือ
มันมันเกิดที่ระบบหรือเกิดที่คนไงก็ต้องไปดูตัวนี้ อืม
สุดท้ายค่ะรองวิชัยคือเราพอคาดการณ์ได้ไหมคะ
ว่าอันนี้ไม่คาดการณ์คำพิพากษาหรอกเพราะว่านั่นก็เป็นอำนาจของศาลนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงคงจะเป็นการสั่งฟ้องแน่ถูกไหมคะ
ผมว่าต้องสั่งฟ้องคือต้องถึงสั่งฟ้องถูกไหมคะ
คดีมันเป็นอย่างนี้แล้วสังคมคุณจะแปรเปลี่ยน
เอาละถึงจะอ้างว่า ถ้าเกิดทำใหม่หลักฐานไม่ถึงอะไรยังไงก็แต่
แต่ผมถามว่าคนสั่ง และสังคมจะรับได้ไหม
ทั้งที่เขารู้ว่ามันบิดเบี้ยวมาแล้วคุณจะบิดเบี้ยวต่อเหรอ
คุณทำไมไม่แก้ไอ้บิดเบี้ยวให้มันตรงอะ ถ้าคุณยังจะมายืนยันว่าเออ ค่ะ
ทำถูกต้องแล้วยังสั่งวินิจถูกต้องแล้วอย่างที่ทางอัยการบอกอะ
แล้วคุณจะยอมรับกระแสสังคมได้ไหมแล้วคุณจะอ้างได้ว่า
คุณสั่งถูกต้องทั้งที่สั่งในพื้นฐานของความบิดเบี้ยว
คุณกล้าไหมล่ะ ค่ะ ถ้าลองโดนอะไรดิฉันก็ให้แค่เทปรายการนะคะครับ
อันนี้หมดเวลาของรายการเดี๋ยวถ้าเราเห็นความชัดเจนของสำนวนออกมารอบใหม่
เราอาจจะได้พบกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณรองวิชัยก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมหมดเวลานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันวันนี้สวัสดีค่ะ